คุณผู้ชมครับปกติเราจะได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แต่นี่ต้องเป็นความพยายามในเรื่องดีนะ
อืมเพราะว่านุ่มโคราชคนนี้เนี่ย
เขามีความพยายามเหมือนกันแต่พยายามทำในเรื่องไม่ดี
คือบุกรุกเคหสถานผู้หญิง แล้วไปลวนลามเขาด้วย ค่ะ
เคยทำมาแล้วสามครั้ง มาโดนจับได้ครั้งที่สี่
คือไม่ลดละโดนคือครั้งแรกก็แล้วครั้งที่สองก็แล้ว
ครั้งที่สามกันแล้วจนมาถึงครั้งที่สี่นี่
ดีนะคะตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์ปิยะเฉลิมชัย
ร้อยเวรสถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา
คุมตัวผู้ชายเสื้อสีส้มแดงคนนี้
ซึ่งก็คือนายชัยโยดอนสูงเนิน
เป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในหอพักไม่มีชื่อ
ที่ถนนเดชอุดม สิบสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
คือกลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานายชายโยคนนี้เข้าไปงัดแงะ
แล้วก็พยายามแอบเข้าไปในห้องเช่าซึ่งมีผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้เช่า
แต่ก็ถูกหญิงสาวคนนี้พยายามช่วยกันกับคนอื่นด้วยนะคะจับตัวเอาไว้
นายชายโยก็ตกใจวิ่งหนีไปในความมืด
รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาไว้ที่บริเวณด้านหน้าห้องเช่า
ตำรวจเขาก็ออกตามตัวแล้วก็ไปจับได้ที่ร้านสะดวกซื้อ
ห่างจากห้องเช่าที่ก่อเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
สอบถามหญิงสาวที่อายุ ยี่สิบหก ปีที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายชายโยทำแบบนี้
ก่อนหน้านี้ทำมาแล้วสามครั้ง
คือผู้หญิงคนนี้กับนายชายโยเป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊คค่ะ
นายชายโยก็คุยกันไปคุยกันมาถามถึงที่อยู่
ผู้หญิงก็บอกไป พอ
บอกไปเท่านั้นแหละค่ะมาครั้งแรกเนี่ย
เข้ามาแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปมูลค่า สองพัน บาท
ครั้งที่สองมาอีกคราวนี้เอามีดมาด้วย
บังคับขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
หญิงสาวคนนี้เขาก็เลยออกอุบายบอกว่าเออให้ไปอาบน้ำก่อนนะ
พอจังหวะที่นายชายโยเข้าห้องน้ำเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เขาก็รีบวิ่งออกมาแจ้งเจ้าของห้องเช่า

ครั้งที่สามคือวันศุกร์ที่ผ่านมามาอีก
คราวนี้ถอดบานเกล็ดแล้วก็เอื้อมมือลอดมุ้งลวดที่เคยเจาะเอาไว้เนี่ย
คลายล็อกลูกบิดประตูเข้ามาลวนลามเขา
คือเขานอนอยู่คุณมากลางดึกเข้ามาลวนลามจนผู้หญิงตกใจตื่น
ก็ตะโกนให้คนช่วยนายชายโยก็วิ่งหนีออกไปอีก
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมครั้งที่สี่วันอาทิตย์ที่ผ่านมามาอีก
ทำเหมือนเดิมเลยนะคะถอดบานเกล็ดออก

เจ้าของห้องเช่าคือทั้งผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง
รวมถึงหลายคนที่เขาคุยกันเอาไว้แล้วเนี่ย
ก็มารวมตัวช่วยกันจับตัวนายชายโย

หนีออกไปได้แล้วก็ทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้
แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจรวบตัวมาได้

เข้ามาดูตัวผู้ต้องหาแล้วก็แจ้งความเพิ่มเติมได้
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมาค่ะ